มีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนึงเขาขับรถไปอยู่ดีๆก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
เพราะมีผู้หญิงมาขวางหน้ารถไม่พอเท่านั้นนอกจากจะไม่ยอมให้รถไป
พยายามจะเบนตัวเข้าหารถเจ้าของรถทำยังไงลองดูคลิปค่ะ
คุณคิงเจอแบบนี้คุณคิงทำไงคะเนี่ย
ผมก็คงจะค่อยตีไฟเลี้ยวแล้วก็ขอเบี่ยงไปอีกทางได้ไหมมายืนขวางทำไมล่ะเนี่ย
ใช่แล้วเนี่ยเขาพยายามบีบแต่นะบีบแต่แบบเหมือนกับบอกให้หลบไปหลบไป
ซึ่งตัวคนขับอะเธอเป็นผู้หญิงแต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ผู้หญิงเสื้อสีชมพูคนนี้
สะพายกระเป๋ามาบ่านึงเนี่ยสะพายกระเป๋าเนี่ยใส่บ่าเห็นไหมข้างหนึ่ง
แล้วพยายามมายืนขวางหน้ารถไม่ยอมไปบีบแต่เตือนหลายต่อหลายครั้งก็ไม่ยอมขยับ
พอเธอกำลังจะเนี่ยเธอลักษณะถึงเธอพยายามถอยแต่ก็พยายามเบนตัวเข้าหารถเธออยู่
อย่างนี้ค่ะแล้วจริงบนถนนมีรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเลยนะคะ
สุดท้ายไม่รู้ว่าทำไงเธอเลยเอามาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าเตือนภัย
ทำอย่างไรผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมไปไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่
ทีนี้เนี่ยนะคะมีชาวเน็ตเขาเข้าไปคอมเมนต์กันเต็มเลย
ปรากฏว่าอ้าวจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวหนองจอกนะคุณผู้ชม
แล้วมีคนให้เบาะแสด้วยนี่คือตรงหนองจอกใช่ไหม
แล้วตกลงแล้วระวังบางคนบอกว่าบางทีอาจเป็นมิจฉาชีพ
ลักษณะเหมือนแกล้งว่าจะให้เกิดอุบัติเหตุรถชนแล้วจะเรียกรับเงิน
หรือบางคนบอกเอ๊ะหรือเขาอาจจะไม่ปกติไหมหรือเปล่า

เราก็พยายามอยากจะรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไง
แต่ว่าทางด้านเจ้าของคลิปยังไม่ได้เอามาโพสต์คลิปต่อนะคะ

คือต้องคิดแล้วคิดอีกเลยจะลงไปดีไหม
หรือว่าต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยก่อนมีคนกลางก่อน
จะได้ปลอดภัยและอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับ